ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของ

เขาบุกเข้าไปไปตรวจค้นอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งเพราะว่า
มีข้อมูลมาว่าสองสามีภรรยาที่เปิดอู่รถเนี่ย
คือค้ายาแล้วก็เหมือนกับเปิดอู่เพื่อบังหน้าเท่านั้นเองนะคะ
จากการไปตรวจค้นอันนี้น่าตกใจ
พบว่ามีการนำซากรถเนี่ยมาดัดแปลงเป็นบ้าน
ทีนี้พอเอาซากรถออกไปเนี่ยมันขุดลงไปกลายเป็นห้องใต้ดินเหมือนเป็นห้องลับอะค่ะ
ซุกซ่อนยาเสพติดเอาไว้ขณะตรวจค้นก็มีชายอีกสองคนมาซื้อยาบ้าด้วย
ตอนนั้นก็เลยถูกรวบตัวอีกนะคะแต่ก็เข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาคนนึง
มีอาการหน้ามืดเลยต้องเรียกรถกู้ชีพมารับตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้านี้เองนะคะนายพรรณยูมายูน
ผู้ช่วยป้องกันจังหวัดมหาสารคามนำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองบุกไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง
ภายในหมู่บ้านหนองแวงหมู่แปดที่ตำบลแวงนั่งอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ
ที่นี่เนี่ยเปิดเป็นอู่ซ่อมรถ แต่ที่เจ้าหน้าที่เขามาบุก
เพราะว่าได้รับการร้องเรียนว่าเจ้าของรถจริงแล้วเปิดอู่รถแค่บังหน้า
แล้วมีการค้ายาเสพติดให้กับชาวบ้าน เจ้าหน้าที่กำลังดักซุ่มเพื่อจะเข้าตรวจค้นเนี่ย
ปรากฏว่าไปพบนายชาตรีอันทแสนชาวบ้านหนองแวงเดินเข้ามาซื้อยาบ้า
จากนั้นนายวัญชัยพาพินิษอายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้านเนี่ยก็ออกมานะคะ
ก็เลยมีการแสดงตัวเข้าจับกลุ่มแต่ว่าทั้งสองคนวิ่งหนีไปทางหลังบ้านอย่างรวดเร็ว
แต่ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ตามไปจับมาได้ค่ะภายในบ้านยังพบนางสาวสุธารัตน์
โยวผุยอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นภรรยาของนายวัญชัยอยู่ด้วย เจ้าหน้าที่นะคะก็เลยแจ้งค่ะว่าจะขอเข้าตรวจค้นบ้านหน่อย
ปรากฏว่านายวัญชัยเจ้าของบ้านคือแสดงอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลย
แล้วก็นี่แหละค่ะเป็นลมเลยเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องมาประถมพยาบาลเรียกรถฉุกเฉิน
มารับนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาสารคามอีกนะคะแต่ในระหว่างที่รอรถฉุกเฉิน
ก็พบว่ามีนายพลาวัฒน์มาแก้วชาวบ้านโคกศรีตำบลหนองปริง
เลยนะคะ ต้องไปไล่จับกลับมาเนี่ยแหละค่ะ
จากการสอบถามก็รับสารภาพว่านำเงินมาจ่ายค่ายาบ้าสองเม็ดราคาสามร้อยบาท
ที่นำไปเสพก่อนหน้านี้นะคะเอาดูบรรยากาศความชุลมุนวุ่นวายของการจับกุมคราวนี้หน่อยค่ะ
คือนี่แหละค่ะมันแจ็คพอตมากมาตรวจค้นบ้านอู่แห่งนี้แล้วปรากฏว่ามีคนบังเอิญมาซื้อยามาจ่ายค่ายาพอดี
หลังจากนั้นนายเกรียงไกรแก้วเนธอายุยี่สิบเจ็ดปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาอีกคันก็มีการไปตรวจค้นถุงใส่อุปกรณ์ตกแต่งรถ
ก็ไปพบยาบ้าเจ็ดเม็ดยาไอซ์น้ำหนัก ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง กรัมก็ควบคุมตัวเอาไว้อีกนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมหาสารคามก็มีการประสานทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันตำบลแวงน่างเข้าตรวจค้นบริเวณภายในบ้านที่เปิดเป็นอู่นี่แหละ
แล้วปรากฏว่าที่พบคือต้นกัญชาปลูกเอาไว้รอบๆบ้านเนี่ยสิบสองต้น
ที่มันหนักไปกว่านั้นก็คือขณะตรวจค้น
เจ้าหน้าที่ไปพบซากรถเก๋งคันหนึ่งคือมองจากภายนอกก็เหมือนซากรถอะทิ้งเอาไว้ธรรมดาวางไว้

นี่ไงแต่พอมันเปิดกระโปรงหน้ารถออก
มันไม่ใช่รถธรรมดานะมันเป็นทางลงไปที่ห้องใต้ดิน

แล้วแต่ละห้องข้างในเนี่ยมันมีอยู่สามห้องด้วยนะ

ติดตั้งไฟส่องสว่างเอาไว้เสร็จสับเลยดูสิคุณ
นี่มันฐานลับ ฐานทัพลับหรือเปล่าอยู่สบายอืม
ห้องแรกที่เข้าไปเจอก่อนเป็นห้องโถงผนังห้องฉาบปูนคล้ายกับผนังถ้ำ
มีทั้งพัดลมอุปกรณ์การก่อสร้างสีสเปรย์
ห้องที่สองที่อยู่ขวามือค่ะเป็นห้องขนาดเท่ากันเลย
ภายในมีเตียงนอนมีอุปกรณ์การแพ็คยาไอยาบ้าเรียบร้อย
ส่วนห้องสุดท้ายเป็นห้องเก็บของพบยาบ้า ยี่สิบเก้า เม็ด ยาไอซ์ แปด ถุง
น้ำหนักรวมสิบเจ็ดกรัมซุกซ่อนอยู่ในช่องผนังห้องนะคะ
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วค่ะทางตำรวจเนี่ยเอ่อทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ย
ตรวจปัสสาวะของผู้ต้องหาทั้งห้าคนพบมีสารเสพติดในร่างกาย
ก็เลยนำตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองมหาสารคาม
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ตัวนายวัญชัยเจ้าของบ้านเนี่ย
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะเพราะว่าเป็นลมไป
เจ้าหน้าที่ก็เฝ้าระวังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โอ้โห ดูสิคุณ
เขาเตรียมพร้อมจริงคือมีทุกอย่างที่ซุกซ่อน
มีอุโมงมีถ้ำลับเนี่ยนะคะ อีกเหตุหนึ่งค่ะที่จังหวัดสระแก้ว
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้วและสพเขาชะกัน
เข้าปิดล้อมบ่อนไก่ชนค่ะภายในหมู่บ้านหนองแสงหมู่ สิบ
ตำบลหนองว่า หลังสืบทราบว่ามีการเปิดบ่อนไก่ชนบังหน้า
แล้วก็ค้ายาเสพติดด้วยอาวุธเถื่อนด้วยซึ่งจากการไปตรวจค้นภายในบ่อนไก่นะคะ
ก็พบว่ามีไก่ชนประมาณหกสิบตัวมียาบ้าสองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดเมตร
ไอซ์อีกประมาณสามร้อยห้าสิบสองกรัมระเบิดลูกเกลี้ยงหนึ่งลูก
อาวุธทั้งปืนยาวอาวุธปืนพกสั้นสี่กระบอก
รวมถึงมีรถจักรยานยนต์ห้าคันที่โจรกรรมมาค่ะโอ้โหเป็นแหล่งซ่องสุมเลยนะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวนายกิติกรเทียนเรืองแสงหรือเอสอายุสามสิบสองปี
พร้อมกับนางสาวสมฤดีศรีทองอายุสามสิบเอ็ดปีภรรยา
และนายสมยศศรีทองอายุสี่สิบแปดปีคนที่เป็นพ่อตาของนายเอสนะคะ
ก็แสดงตัวว่าเป็นเจ้าของบ่อนนี่แหละ
แล้วก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ